ตามเรื่องของโชคลาภตัวเลขกันหน่อย

คุณทัศนายพักนี้หายไปไหน
ทำไมไม่เห็นเอาโชคลาภมาให้เลย

อันนี้เดี๋ยวดิฉันขอสารให้

มีรูปปั้นไอ้ไข่อันนี้รูปปั้นไอ้อะไรดี

เออทำไมมันสามตามันก็แปลกสิ

นายจิตวัฒน์นันผาดนะฮะเป็นเจ้าของวัวอายุสามสิบแปดคนนี้เป็นเจ้าของวัว
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เลี้ยงวัวแม่พันธุ์เป็นวัวพันธุ์เป็นพันบรามันผสมเป็นบรามันผสมนะฮะ
พันธุ์ประมาณผสมเลี้ยงมาห้าปีแล้วนะซึ่งวัวเนี่ยเคยตกลูกมาแล้วสามตัว
ล่าสุดเพิ่งตกลูกเป็นตัวที่สี่เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวาน
ทั้งที่เขาประเมินว่ามันน่าจะตกลูก ยี่สิบเก้า มกราคม
แต่มันตกลูกมาก่อนกำหนดนะครับ
พอเข้าไปดูอ้าวทำไมมีสามตาล่ะ
แต่มันก็แข็งแรงดีมันมีชีวิตอยู่นะ
เท่าที่เขาดูเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ประหลาดใจเหมือนกัน
ก็คือลูกวัวมันมีตาสามตา
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันไปดู
แล้วเชื่อว่าคือพอมีแบบนี้
ชาวบ้านก็แบบมันต้องเป็นความให้โชคอะ
ลูกวัวสามตาก็ต้องให้โชคเขากับครอบครัว
เขาก็เลยแบบมาเกิดช่วงตุจีนด้วย

เขาก็เอาลูกกระตงลูกกระตาวันกงวันเกิดก็ไป

ก็คิดว่าคงจะให้โชคก็รอลุ้นกันอีกสักสี่ห้าวัน

ส่วนที่บริเวณศาลเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
พุทธสถานวัดแจ้งที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคพากันไปขอเลขเด็ดเสี่ยงเซียมซีไม่ขาดสาย
แต่ว่าที่น่าสนใจอย่างมากคือมีเด็กชายวัยแปดขวบ
คนนี้สวมเสื้อแดงไว้ผมโกะเดินทางมาจากจังหวัดนครนายก

มาอธิษฐานเสี่ยงเซียมซี

จากนั้นผู้ปกครองก็พาไปซื้อลอตเตอรี่สองใบ
แล้วก็ชาวบ้านแห่ไปซื้อตามเลขของน้องกันคึกคักทีเดียวค่ะ

ละเลขน้องก็สลับไปสลับมาตามที่น้องต้องการ

แล้วก็ซื้อตามกัน เราก็จะจำได้เราก็จะซื้อตามบ้าง จำได้แล้ว เอาเราจำได้แล้วตอน เอาไม่ต่างจากที่อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แน่นตลอดเลยโดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เมื่อวานนี้เป็นวันตรุษจีน
คนเข้าไปนะคะขอให้มีโชคลาภด้วย

เขาไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหง

ตัวเลขน้ำตาเทียนก็จะออกมาเป็นแบบนี้

ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองจับคู่ไปจับคู่มา
ต้องมีคนถูกบ้างไม่ถูกบ้างแหละ

ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ เลขสวยเนอะเลขสวย
ปิดท้ายกันที่คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยกันหน่อยนะฮะนักร้อง
ลูกทุ่งชื่อดังเจ้าประจำเจ้าพ่อมนศิษย์นะฮะโพสต์รูปภาพในเฟซบุ๊ก
รับวันตุจีนชุดสีแดงรับโชครับทรัพย์แบบนี้
ถือลอตเตอรี่หลายชุดนะฮะซึ่งหากถูกรางวัลที่หนึ่งเขาบอกว่า
ครั้งนี้นะคงสามสิบล้านอะ นะครับพร้อมเขียนข้อความบอกว่าหนึ่งกุมภาพันธ์ลอตเตอรี่งวดนี้ซื้อมาเยอะใกล้ๆวันจะโหมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ๊งไปเลยเริ่มเลยนะครับลอตเตอรี่งวดนี้นี่เขาก็ให้มาเต็มไปหมดคุณผู้ชมดูเองนะเราคงไม่ ต้องบอกแล้วเขียนชัดขนาดนี้นะ เขาบอกว่า อืม อา ค่ะ
แค่เป็นแนวทางนะครับอย่าคิดมากโปรดใช้วิจารณญาณในการดู
ซึ่งงวดที่แล้วเจ้าพ่อมนศิษย์ก็เพิ่งจะรับทรัพย์ปีใหม่เต็มไป
หลังถูกประเดิมงวดแรกของปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกรางวัลบ่อยเหมือนกันนะ แล้วแต่นะคะว่าดวงใครก็ดวงใครเนาะ
ขอเลียนแบบบ้าง ค่ะ เลียนแบบดวงเลียนแบบเลข แบบเลขเขานะครับ